คุณผู้ชมครับวันสองวันนี้ภาคเหนือจะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนเทลงมาเยอะหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปภาคอีสานคงต้องเตรียมรับมือนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่มีการเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในช่วงปลายสัปดาห์นี้
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
สังเกตว่าในขณะนี้เองครับบริเวณที่มีฝนตกส่วนใหญ่จะเป็นแนวฝนที่เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นภาคเหนือวันสองวันที่ผ่านมาก็จะมีฝนเทมาเยอะเลยทีเดียว
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานยังคงโล่งนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมหนึ่งในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับ
ซึ่งหย่อมฝนหย่อมนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความเร็วลมแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นไปบริเวณทางตอนบนต่อไป
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปสุดสัปดาห์เลยนะครับ
สีเหลืองคือจุดที่มีปริมาณฝนเยอะหน่อยนะครับภาคเหนือจะสังเกตว่าเกือบทั้งภาคนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็มีอยู่ตามขอบนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะต้องเตรียมรับมือเยอะหน่อย
คุณผู้ชมครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่มาจากด้านบนนะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราดูช่วงปลายสัปดาห์ครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนหนึ่งกลุ่มครับ
จะเริ่มเกาะตัวขึ้นบริเวณทางทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับจะเกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างสองกลุ่มนะครับ
ก็คือกลุ่มที่อยู่บริเวณประเทศพม่ากับกลุ่มที่อยู่ตรงทะเลนี้
ทำให้เกิดการกลายเป็นร่องฝนเกิดขึ้นนะครับ
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสาน
ในช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คงจะต้องเตรียมรับมือนี่คือการคาดการณ์การเกิดฝนนะครับ
เกิดขึ้นแล้วก็กลุ่มฝนตรงนี้จะค่อยมีการแผ่กระจายเข้ามา
กคลุมในพื้นที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็ปกคลุมภาคเหนือต่อไป
ดังนั้นในช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใครจะวางแผนทำกิจกรรมต่างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ติดตามประกาศจากกรมบุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ